มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ

คนที่รอดชีวิตเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีค่ะ
เมื่อวานนี้เวลาประมาณสักห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
ทะเบียนคอรคังฮนคูหกสี่ศูนย์เก้ากรุงเทพตกคลอง
ถนนเรียบคลองชลประธานคลองสามที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
นายประสิทธิ์พงนอนินอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับ
แฟนสาวนางสาวพรพิมลเพ็ญสุขอายุยี่สิบสามปีนั่งมาคู่กัน
และคนที่นั่งเบาะหลังเด็กหญิงสสิมาเพ็ญสุขอายุสิบสี่ปีเสียชีวิตนะคะ
เด็กผู้หญิงเนี่ยเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล
มีเด็กผู้หญิงอีกคนนึงนั่งเบาะหลังมาคู่กับเด็กหญิงซาซิมาค่ะ
เด็กหญิงปาริชัดขวัญเรือนอายุสิบสี่ปีคนนี้รอดชีวิต
เพราะมุดออกมาทางหน้าต่างรถได้ค่ะ
น้องเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายประสิทธิ์ไปรับแฟนสาวก็คือนางสาวพรพิมล
ไปทำบุญทอดกระถิ่นกัน และนางสาวพรพิมล
ก็ชวนน้องผู้หญิงทั้งสองคนนะคะเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปี
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่งรถไปด้วย ครับ
ตัวน้องผู้หญิงที่รอดชีวิตเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขานั่งหลับมาตลอดทางนะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคลุกคลักคลุกคลักจังหวะที่รถกำลังเสียหลักตกข้างทางอะค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนในรถตะโกนดังลั่นว่าระวังระวัง
นายประสิทธิ์หักพวงมาลัยกลับมาด้านขวาแล้วรถก็พลิกคว่ำ
ตกลงไปในคลองน้ำก็เข้าไปในรถนะคะน้ำท่วมจมูกน้องเลย
แต่กระจกรถนะคะฝั่งน้องเนี่ยเปิดคือเปิดแบบทั้งหมดเลยนะคะ
เพราะน้องเขาเมารถเขาไม่อยากจะอาเจียนก็คือเปิดเหมือนรับลม
ฝั่งน้องก็เลยกระจกเปิดหมดเลยน้องเลยไหว้ออกมาได้
คือฝั่งอื่นเขาก็เปิดแต่เปิดแค่นิดเดียว
คือพอน้องเมารถก็เลยปิดแอร์แล้วก็เปิดกระจกกัน
ฝั่งอื่นเปิดหมดแต่เปิดแค่นิดเดียวเลยไหว้ออกมาไม่ทันไง
ฝั่งน้องคือไหว้ออกมาแล้วก็รอดชีวิตคนเดียวนะคะ
ลงบึบทีเดียวเลย พอลงบึบแล้วมันก็หงายท้องเลยเนี่ยตอนนั้นมันหรือมันค่อยๆหงาย มันก็ มันก็ลงไปก็หงายพร้อมกันเลย เออที่นี่หนูก็เลยยังมีสติอยู่ ก็เลยออกมาทางหน้าต่างที่เราเปิดลงเราเราเราสามคนตอนนั้นล่ะเห็นยังไง หนูยังมีสติอยู่ สามคน ตอนนั้นก็ที่ที่เห็นเขาน่ะตอนที่น้ำถึงประมาณแค่นี้เขากำลังดิ้นอยู่
น้องปริชัดที่รอดชีวิตบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยฮะ
ก็พยายามเรียกอีกสามคนที่อยู่ในรถแล้วนะ
คงจะเรียกให้มาทางกระจกฝั่งตัวเองเพราะว่ามันออกไปได้นะครับ
แต่น้ำมันเข้ารถเร็วมาก
พอปีนขึ้นมาบนถนนได้แล้วก็เลยพยายามไปเรียกร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
แต่ว่าถนนเส้นนี้ไม่ใช่ทางหลักรถวิ่งมาน้อยมาก
ระหว่างนั้นมีรถเก๋งสีขาวขับผ่านมาเขาก็จอดช่วย
แล้วก็โทรตามกู้ภัยแต่ระยะเวลามันก็ค่อนข้างนาน
ที่สุดแล้วก็เสียชีวิตทั้งสามคนนะครับมาถึงก็ต้องนำร่างขึ้นมา
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านสำโรงช่องแมวหมู่สิบเอ็ดตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายนะครับ
มีการจัดงานศพของผู้ตายอยู่ที่นั่นนะครับ
นางสาวพรพิมลกับเด็กหญิงสสิมาเนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะที่เสียชีวิต
ศพของทั้งสองญาติตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่บ้านนะในหมู่บ้านเดียวกัน
วันนี้พ่อแม่กับญาติญาติก็มานิมนต์พระไปเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายตามความเชื่อนะครับ
แม่ของนางสาวพรพิมลนะฮะ ที่เป็นแฟนของนายประสิทธิ์เนี่ย
คุณแม่อายุห้าสิบเอ็ดนะ แม่บอกว่าแม่มีลูกสามคน
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง ผู้ชายสองคนเนี่ย
เสียชีวิตตั้งแต่เด็กค่ะเหลือลูกสาวคนเดียว
คือนางสาวพรพิมลเพ็ญสุขอายุยี่สิบสาม
เป็นลูกสาวคนเล็กช่วยพ่อแม่ทำงานทำไร่ทำสวนทำงานบ้าน
แต่สุดท้ายแล้วต้องมาเสียชีวิตไปอีกคนนึง
แม่บอกว่าโอ้โห คือไม่รู้จะพูดยังไงอะ
มีลูกสามคนเสียชีวิตก่อนแม่หมดเลย
ห้ามเรา

เสียใจจริง

ที่หลังไปแบบนี้ไหมหรือว่า ก็บางที
ก็ชวนกันไปเที่ยวก็แบบแล้วแต่มีแต่คนห้ามแหละแต่ว่าพูดถึงว่าน้องพวกผู้นี้อยากไปน่ะ ก็จักที่ทำยังไงเนาะไปทีแรกลูกสาวนี่ก็ว่าที่ไปเครียดได้แม่
ก็จะมีพิธีชะปนกิจศพกันวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ
ก็สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุตำรวจบอกว่าเดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แต่เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเพราะคนขับหลับในนะครับก็เลยเสียหลักตกลงข้างทางนะฮะ